เอาละครับคุณผู้ชมครับมาดูเรื่องนี้ครับ
ผู้ชายเก็บของเก่าคนนี้ครับเจอคู่อริยกพวกมารุมทำร้าย
เอาขวานจามเข้าที่หน้าแบบนี้แล้วเรื่องอะไรอะ
แย่งผู้หญิงคนเดียวกันนะครับ
เคยมีปัญหาเรื่องนี้ครับไปดูคลิปเหตุการณ์ฮะ
เนี่ยคันนี้คันนี้พี่ฟ้า
เป็นเหตุการณ์ทะเลาวิวาสในซอยประชาอุทิศเจ็ดสิบสี่
ทับสองเขตทุ่งครุกรุงเทพมหานครครับ
ชาวบ้านพยายามบอกให้ทิ้งมีดทิ้งมีดนะครับ
หลังก่อเหตุคนร้ายขับรถกระบะสีขาวคันเมื่อกี้

ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายป้ายทะเบียนไว้นะ
เหตุเกิดขึ้นเมื่อค่ำของเมื่อวานนี้ฮะ

นายมณัฐมะลิพรมครับอายุสี่สิบสองปี

มีแผลชะกันตั้งหลายแห่งโดยเฉพาะศีรษะ
แล้วก็เบ้าตาขวาถูกขวานจามก็ให้ฮะ

อาสาสมัครกู้ภัยปฐมพยาบาล
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลครับ
ถามนายมณัฐบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนเก็บของเก่า
รุมทำร้ายแบบนี้มาแล้วหลายครั้ง

วันนี้มาเจอคู่อริอีกครั้งหนึ่งยกพวกมารุม
เอาขวานมาฟันเขามาจามเขาคนได้รับบาดเจ็บ

เห็นเหตุการณ์ก็เข้ามาห้ามเอาไว้ก่อน
แล้วก็รีบออกจากจุดเกิดเหตุมากลับไปหาเมียที่บ้าน

ตำรวจบอกโอ๊ยขนาดนี้ไปรักษาตัวก่อน
ไปรักษาตัวก่อนแล้วไปเอาใบรับรองแพทย์มาด้วย

พอถึงตรงนี้คือเมียก็คงเครียดทำอะไรไม่ถูก

ไปที่หน้าร้านขายของเก่าท้ายซอยประชาอุทิศเจ็ดสิบสอง

หน้าร้านเป็นป่าย่าฮะนี่นี่ร้านรับซื้อของเก่านะข้างหน้าเป็นป่าย่า
นะครับในที่เกิดเหตุยังพบร่องรอยการต่อสู้
ย่าบริเวณนั้นราบเตียนไปหมดแล้วครับเพราะต่อสู้กัน
จากนั้นได้คุยกับนายสมควรแพงสมศรีอายุหกสิบห้าปี
ซึ่งเป็นคนที่ทำร้ายนายมณัฐนะครับเล่าให้ฟังบอกว่า
เขากับหลานชายเนี่ยกำลังจะไปเอาของเก่าไปขายนะ
ใช้มีดนะฮะที่พกมาปรีเข้ามาฟันหลานชายเขาก็เลยเข้าไปช่วย ก่อนที่จะคว้ามีดมาได้นะครับ
ก็เลยใช้ด้ามมีดตีหัวนายมณัฐไปจนแตกเลย
แต่ทำไปเพราะป้องกันตัวนะ หลังจากนั้นนะครับ
ก็ไม่ได้หนีไปไหนตัดสินใจไปแจ้งความ
กับตำรวจที่สพสนทุ่งครุนะครับ
เพราะว่าเป็นคนถูกทำร้ายก่อน
มีดอะ มีดสอนอไปดูได้เลย อีกหนึ่งคนที่อยู่ในเหตุการณ์คือนายพงศักดิ์เงินจันทร์นะครับ

หน้ากากอนามัยโชว์แผลที่อยู่บนใบหน้าบ้าง
ว่านี่แหละนี่แหละคือแผลที่ถูกมณัฐใช้มีดฟันที่หน้า
เมื่อยี่สิบสามเมษายนโน่น
ซึ่งจุดเกิดเหตุก็คือที่เดียวกับเมื่อวานนี้แหละ
ซึ่งวันนั้นจะเอาของเก่าไปขายนะครับ
แล้วถูกนายมณัฐเนี่ยดักซุ่มทำร้าย
ส่วนสาเหตุก็เพราะมณัฐเนี่ยคิดว่าเขาเนี่ยไปแย่งผู้หญิงมาเป็นแฟน
แต่ความจริงก็คือฝ่ายหญิงเลิกกับมณัฐมาแล้วไง
ก่อนจะมาคบกับเขาเนี่ย เรื่องเรื่องเก่าๆที่ว่าผมเขาหาว่าผมแย่งแฟนเขาแต่เขาเลิกกันมานานนะครับถ้าเจอหน้าผมก็ จะหาเรื่องนี้ตลอด ใช้อาวุธไล่ ทำร้าย
ทีมข่าวไปสอบถามข้อได้จริงกับนางสาว
ขออภัยครับนางวาสินีเรืองยงนะครับอายุสี่สิบสามปี
เป็นแฟนเก่าของนายมณัฐเธอเล่าให้ฟังบอกว่า
ยอมรับว่าก่อนหน้านี้ก็คบกับนายมณัฐนั่นแหละนะครับ
แต่พอคบไปประมาณสักสองปีเริ่มรู้สึกว่า
นายมณัฐเนี่ยไม่สามารถดูแลเธอได้
จึงขอเลิกฮะขอเลิกแล้วมาคบกับพงศักดิ์นะครับ
เธอก็ไม่รู้หรอกว่านายมณัฐจะแค้นนะครับ

เพราะว่า ตัวนายมณัฐก็มีแฟนใหม่ไปแล้วนี่
คบกันคือว่าเขาก็ชอบอะไรอย่างนี้ก็คบกัน
แต่คือไม่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันเลย
ติดต่อเพราะว่าพี่กลับบ้านใช่ไหมพี่เป็นโควิด
พี่กลับบ้านเขาก็เหมือนแบบว่า
คือเลิกคบไปเลยคือพี่มีคนอื่นแล้ว
คือคนเราก็ต้องหาคนที่ว่าดูแลเราได้ใช่ไหม

พี่ก็เลยเออพี่ก็มีคนใหม่แล้วนะอะไรอย่างนี้
เหมือนแบบว่าอยากจะเลิกกับเขาอะไรอย่างเงี้ยก็เออ
ก็ต่างคนต่างไปเถอะ

ผู้บาดเจ็บกับผู้ก่อเหตุมีปัญหาเรื้อรังกันมานานแล้วนะครับ
ส่วนแฟนคนเก่าของผู้บาดเจ็บไปอยู่กินกับนะฮะคู่กรณี
ก็เลยหมางกันอะหมางกันว่างั้นเถอะนะครับ

กระทั่งเมื่อวานนี้แหละผู้บาดเจ็บเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่า
คู่กรณีมากันสองคนจึงเป็นฝ่ายหาเรื่องก่อน
แล้วก็โดนสวนกลับเจ็บอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ใช่ไหมคะเขาโดนเขาโดนแย่งแฟนไปแล้วเหมือนทีนี้พอเขาโดนแย่งแฟนเขาก็ตามเอาคืนนะคะพี่ ครับ
เขาก็ตามไปลาวีอีกฝั่งหนึ่งคือแบบมาดักที่ร้านบ้างเจอที่ไหนก็คือ
ทะเลาะใส่กันตลอดปกติอีกฝั่งหนึ่งอะพี่เขาไม่ทำเลยนะ
คือเขาจะเลี่ยงตลอดเขาก็แบบไม่ได้พกอะไรเลย
เขาจะมาคนเดียวเขาก็จะแบบหาทางเลี่ยงหาอะไรตลอดอย่างมาที่ร้านใช่ไหมคะถ้าแบบถ้าเขาเจออีกฝั่งหนึ่งมาเขาก็จะรีบกลับก็คือพยายามเลี่ยงแล้วเหมือนเขาโดนหลายรอบแล้วเมื่อวานเขาก็เลยแบบพาเพื่อนมาด้วย

ตำรวจสนทุ่งครุเปิดเผยบอกว่า
ตอนนี้ฝั่งนายมณัฐเนี่ยนะยังไม่ติดต่อมาแจ้งความนะ

แต่อยู่ในสภาพที่บาดเจ็บเลือดอาบนะครับ
ตำรวจก็แนะนำให้ไปรักษาตัวก่อนอย่างที่ผมบอกไป
แล้วค่อยเอาใบรับรองแพทย์มาแจ้งความในภายหลังซึ่งจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่สามารถติดต่อนายมนัสกับภรรยาได้นะครับขณะที่ฝั่งของผู้ก่อเหตุวันนี้นะครับมาแจ้งความแล้วฮะมาแจ้งความเอาผิดนายมนัสก่อนแล้วฐานทำร้ายร่าง
กายเช่นกันเพราะว่าถูกทำร้ายก่อน

ตำรวจก็จะรับแจ้งความไว้ก่อนทั้งสองฝ่ายครับ